ก่อนไปดูหมูกระทะเรามาดูบาร์บีคิวกันก่อน
กลายเป็นศึกบาร์บีคิวเดือดนะครับ
เพราะว่ามีคนที่สั่งบาร์บีคิวจากร้านนี้ไปทาน

คืออาเจียนกันทั้งวันเลยแล้วเขาบอกว่าเขาท้องเสียด้วย
ไม่รู้ว่าบาร์บีคิวร้านนี้เอาอะไรใส่ลงไปในน้ำจิ้มหรือเปล่า

หรือใส่ยาพิษอะไรลงหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยไปถามร้านบาร์บีคิว
พี่พี่ทำผมอาเจียนแบบนี้พี่ทำผมป่วยแบบนี้
พี่จะรับผิดชอบยังไงสุดท้ายกลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยฮะ ดูกันแบบสดๆจัดกันแบบเต็มๆเอาใครแพ้ก็หมอบไปใครแพ้ก็หมอบไปเอาจัดกันไปครับจัดกันไป จัดกันไปมวยข้างใน
เขาแบบนี้ วัน by วันครับผม ไม่มีลุม ไม่มีลุม เอาให้หมดกันไปข้างหนึ่งเอาให้หมดกันไปข้างหนึ่งเอาให้ยอม เอาให้ยอม โอ้ยในใจคนดูหลายคนก็ถามว่าคนถ่าย

ถึงแม้ว่าเขาจะตัวต่อตัวแต่มันนานไปแล้ว

ใช่ค่ะคือเรื่องของเรื่องนะคุณมันมีสาเหตุนะครับ

คนตัดผมสกินเฮดหรือว่าคนถอดเสื้อเนี่ยนะ
กับอีกฝ่ายหนึ่งใส่เสื้อสีดำเนี่ยนะครับ

เหมือนคนถอดเสื้อน่าจะเป็นมวยมากกว่าหรือเปล่า
เหมือนเขาเป็นมวยนะคุณนะนั่นแหละฮะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนนี้แหละฮะ
คนที่เป็นมวยคนที่ได้เปรียบคนที่ถอดเสื้อนี่แหละครับ

เขาชื่อนายจงจรัสจินดานุษย์หรือว่าแจ้
เล่าถึงสาเหตุที่มาที่ไป
ที่ต้องชกกันแบบนั้นเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือก่อนหน้านั้นนะฮะรุ่นน้องก็คือชายเสื้อดำนะครับ
มาสั่งบาร์บีคิวให้ไปส่งที่บ้าน
พอวันรุ่งขึ้นก็โทรมาบอกเขา
บอกว่ารถจักรยานยนต์น้ำมันหมดอยู่ใต้ทางด่วน
ตัวเขาเองก็ตั้งใจขี่รถจักรยานยนต์ไปช่วย
แต่ไปถึงรุ่นน้องคนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ให้ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของรถจักรยานยนต์เลยนะ ครับ
รุ่นน้องคนนี้ด่าเขาทันทีเลย
บอกว่าพี่ไอ้บาร์บีคิวของร้านพี่เนี่ย

ถุยน้ำลายหรือว่าใส่ยาอะไรลงไปหรือเปล่า
ใส่ยาพิษอะไรลงไปในน้ำจิ้มหรือเปล่า

ผมโคตรทรมานเลยบอกแบบนี้
ทีนี้ฮะตัวของนายจงจรัสคนขายบาร์บีคิวก็บอกไป
บอกเฮ้ยพี่ไม่ได้ใส่อะไร
ก็ปรุงรสตามปกตินะครับ
ก็ไม่อยากมีปัญหาก็เลยจะกลับมาขายบาร์บีคิวต่อ
แต่ทีนี้นะฮะฝ่ายคนซื้อหรือฝ่ายคนเสื้อดำ

ไม่ยอมฮะเสาสี่
เซาซีถามถามอยู่นั่นแหละว่าใส่ยาพิษใส่อะไรลงไปหรือเปล่า
สุดท้ายตัวของนายจงจรัสก็ของขึ้นเหมือนกันโมโห
ก็เลยท้าต่อยกันตัวต่อตัวแบบนี้นะฮะ
เขาบอกว่ามันกินบาร์บีคิวผมไปเมื่อวาน

จนทำให้มันกินอะไรไม่ได้มันทรมาน
แล้วมันก็บอกว่าทำไมพี่ต้องทำอย่างนี้กับผม
ผมก็งงผมดูว่าผมดูว่ามันมันเพี้ยนแล้วมันบอกว่า
คือผมคาใจพี่ผมต้องการต่อยพี่พี่จัดให้ผมได้ไหม ก็ก็เป็นคลิปมาต่อยกัน อ่ายังผมก็แบบ

เมื่อวันที่สามธันวาคม มันไม่จบฮะ
คือในวันนั้นก็แยกย้ายกันไปแล้วนะคือผมก็ได้เปรียบแหละผมไม่ยอมรับ
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ยอมนะฮะพอเก้าโมงเช้าของ เมื่อวาน เมื่อวานเมื่อวาน
เก้าโมงเช้าของเมื่อวานก็ได้มาที่บ้านของนายแจ้อีก
เนี่ยตามภาพวงจรปิด นี่นะครับมาซ้ำอีกครับคุณ ครับ
บอกว่ายังคาใจอยู่นะ ตอนชกต่อยกันเนี่ยตัวนายแจ้บอกเฮ้ยพอละ
จบกันแค่ตรงชกต่อยกันนะฮะ แต่ทีนี้นะครับ ปรากฏว่าพอมาที่เนี่ย
มันก็มีเหตุการณ์อีกคุณ เพราะอีกฝั่งบอกว่าขอขอต่อยคืนได้ไหมสักทีนึง ค่ะ
เพื่อจบปัญหา แล้วตัวนายแจ้คนขายบาร์บีคิวก็ยอม
ต่อยทีนึงมาต่อยเลยอยากให้เรื่องนี้จบจะได้ทำมาหากินกันต่อ
ส่วนเรื่องที่ น้ำจิ้มบาร์บีคิวทำให้ อาเจียนอาเจิ นอะไรเนี่ย เขาบอกเขาไม่ได้ใส่ยาอะไรลงไป นี่คือเป็นการยืนต่อรองใช่ไหมครับ อ๋อ
ทีนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปฝั่งของลูกค้าบาร์บีคิวนะซึ่งเป็นรุ่นน้องของนายแจ้
และเป็นคนใส่เสื้อดำเนี่ยนะฮะก็ติดต่อทางข้อความอะไรกันเนี่ยนะครับ
เจ้าตัวบอกว่ายังไม่พร้อมจะชี้แจงเลยแล้วก็แชทบอกว่าหากคลิปที่ตัวเขาเอง
ชกหน้านายแจ้คลิปหลังเมื่อกี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็จะยอมจบเรื่องนี้
แล้วก็จะไม่ค้างคาใจกันอีกเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันมีแค่คลิปนี้
เผยแพร่ออกไปใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเขาเสียเปรียบเหมือนเขาโดนกระทำ
เขาเลยบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาไปหานายแจ้อีกครั้งแล้วก็ชกหน้านายแจ้เนี่ย
อยากให้มันเผยแพร่ในโซเชียลด้วย เออแต่จริงๆไม่ไม่อยากให้เหล่านี้มันเผยแพร่ไปเนาะ
คุณเคลียร์กันคุณก็จบแค่นั้นจะได้ทำมาหากินกันนะครับ
เลยไม่รู้ว่าท้องเสียเพราะอะไรเป็นเพราะบาร์บีคิวหรืออะไรก็ไม่ทราบ